มาอัปเดตคดีช่อกงของแม่นกน้อยอุไรพรกันต่อเลยนะคะคุณผู้ชม
ช่วงนี้ก็จะอัปเดตเรื่องนี้กันบ่อยหน่อยนะคะ
คือเมื่อวานนี้เราได้รายงานไปแล้วแหละว่าคู่กรณีได้เดินทางไปให้ปากคำตำรวจเพิ่มเติม
แถมประกาศกล้าวด้วยนะคุณว่าท้าสาบานใครโกหกขอให้มีอันเป็นไปเธอบอกแบบนี้ นะ
ใช่แล้วค่ะและในเย็นวันเดียวกันก็มีความเคลื่อนไหวของแม่นกน้อยด้วย
ไม่ใช่เรื่องคดีแต่เป็นงานจ้างสุดยิ่งใหญ่ของแม่นกน้อย
เป็นการแสดงของวงหมอลำแบบเต็มวงของแม่นกน้อยอุไรพรนะคะ
ปะทะกับการแสดงของสิริพรอำไพพงศ์บริเวณลานพญาศรีสัตนคราช
มาร์คพญานาคศักดิ์สิทธิ์ริมฝั่งแม่น้ำโขงในเขตเทศบาลเมืองนครพนม
ซึ่งก็มีคนดวงเฮงค่ะไปว่าจ้างมาทำการแสดง
ใช่แต่ก็ไม่มีใครเปิดเผยนะคะว่าใครเป็นผู้จ้าง
แต่จากการตรวจสอบข้อมูลเชื่อว่าอาจจะเป็นเสียเจ้าของธุรกิจดวงเฮง
คนเดียวกับที่ถูกรางวัลใหญ่เก้าสิบล้านบาทจ้างมาแก้บนอย่างที่คุณว่าเลย
แล้วก็ให้ประชาชนนักท่องเที่ยวได้ชมกันแบบฟรีด้วย
ทำให้กลายเป็นที่สนใจของประชาชนนักท่องเที่ยว
รวมไปถึงนักเสี่ยงโชคมากยิ่งขึ้นนะคะ
ซึ่งก่อนจะมีการเปิดเวทีคอนเสิร์ตพบว่าแม่นกน้อยเนี่ย
ได้เดินทางมาสักการะบูชาพญาศรีสัตนคราชเพื่อขอโชคลาภ
อกจากนี้ก็ยังได้มีการซื้อสลากินแบ่งรัฐบาลเสี่ยงโชครางวัลใหญ่ด้วย
เป็นสลากินแบ่งรัฐบาลที่มีเลขท้าย หนึ่งหนึ่ง และ
ในโอกาสที่จะครบรอบหกสิบสองปีวันคล้ายวันเกิดในวันที่สิบเอ็ดตุลาคม
ซึ่งการแสดงครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นการแสดงเวทีแรกของฤดูกาล
ในพื้นที่ภาคอีสานของวงเสียงอีสานหลังจากที่มีข่าวคดีช่อโกงด้วย
แต่ทางแม่นกน้อยยังไม่ขอให้สัมภาษณ์แต่อย่างใดนะคะ
บอกว่าขอให้เป็นไปตามกระบวนการของกฎหมาย
และไม่ได้หนักใจหรือมีผลกระทบต่อการเดินสายเล่นคอนเสิร์ตของเธอ
หมายเรียกพบครั้งที่หนึ่งนะคะคุณผู้ชมแล้วก็ได้ปฏิเสธข้อกล่าวหา
ในคดีช่อกงด้วย ใช่แล้วค่ะสำหรับความเคลื่อนไหวของคดีเนี่ยเดี๋ยว